ไปที่จังหวัดชนบุรีกันดีกว่า

ควงสากโชว์แบบนี้ก็แต่งตัวแบบนี้เลย

ใช่แล้วก็ตั้งชื่อร้านเก๋นะครับว่า
ร้านตำสวยสะบัดสากนะครับ
หรือว่าสวยสะบัดสากนั่นแหละครับผม

ใครก็ไม่คิดแล้วครับว่านี่คือแม่ค้าส้มตำ
แถมยังเป็นเจ้าของร้านซะด้วย
คนนี้ก็คือนายคณินศรีสาวแห

เจ้าของร้านอาหารอีสานชื่อเก๋ว่า

หมู่ห้าตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ส่วนคนที่บอกว่าข้างนะครับ
คุณผู้ชมก็บอกว่าคือลูกน้องคนสนิท
ชื่อน้องวันนะครับนายธานีคมขำ

ถ้าไม่มีลูกค้ามาอุดหนุนเป็นจำนวนมากนะครับ
เจ๊ฝนก็เล่าว่ามาอยู่จังหวัดชนบุรี

โดยช่วงแรกก็ทำงานเป็นช่างเสริมสวย
ต่อมาก็เริ่มเปิดร้านตัดชุดให้เช่า

กระทั่งล่าสุดอยากให้พ่อแม่มาอยู่ด้วย
จึงปิ๊งไอเดียเปิดร้านอาหารอีสาน

พ่อแม่ก็เคยมีร้านมาก่อนนะครับ

ว่าที่เด็ดของร้านตำสวยสะบัดสากจะอยู่ที่ร้านการโชว์ลีลาส้มตำเนี่ยครับ
รสชาติอร่อยของเมนูไก่อบโอ่ง
จากนี้ยังมีเมนูให้เลือกอีกหลายอย่างนะครับ
คอหมูย่างเอ้ยต้มกระดูกหมูสูตรโบราณ
ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่หมูน้ำตก ค่ะ
หมูทอดหมูยอทอดนะครับ
แล้วก็ร้านนะครับเปิดตั้งแต่เวลาสิบโมงครึ่งนะครับ
จนถึงสองทุ่มครึ่งหยุดทุกวัน

สอบถามได้ที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ศูนย์ หก ห้า

ขอบคุณพี่ทิศเป้นะฮะช่วงนี้เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
สีสันข่าวเช้านะครับ ครับ ได้ครับเดี๋ยวเจอกันนะ